พาคุณผู้ชมไปที่ฝรั่งเศสค่ะ พิพิธภัณฑ์ลูฟที่กรุงปารีสนะคะ
คุณผู้ชมไปเที่ยวก็จะเห็นเป็นพิรามิตแก้ว
แต่มีศิลปินคนหนึ่งเขาบอกว่าเขาจะทำให้พิรมิตแก้วนี้หายไป

แล้วเขาทำได้นักท่องเที่ยวถึงกับตกตะลึงค่ะ
ได้ออกมาประกาศว่าเขาจะทำให้พิรมิตแก้วที่เป็นสัญลักษณ์
ตั้งอยู่ด้านหน้าพิพิธภัณฑ์ลูฟตั้งแต่ปี
หายวับไปทั้งหลังแล้วเขาทำได้จริง
เขาใช้ เทคนิคทางศิลปะอำพรางพีระมิดให้หายไปอ๋ อ

ศิลปินคนนี้เขาบอกว่าเขาใช้การวาดภาพ
เป็นภาพอาคารพิพิธภัณฑ์ลูฟทั้งหลังมาพาดลงบนพีระมิด
ก็เลยทำให้ดูเหมือนว่าพิรมิตหายไปนึกออกไหม
ก็คือเหมือนกับวาดภาพพื้นหลังมาซ้อน

มัน ใช้เวลานานด้วย แต่จริงๆ แล้วมันไม่ได้ หายไปไหน มันหายไปไม่ได้หรอก

ใช่หลายคนก็สงสัยเอ๊ะนี่มันคือมายากลหรือเปล่า
แต่จริงแล้วศิลปินคนนี้เขาบอกว่ามันไม่ใช่มายกล
มันเป็นการใช้ศิลปะเล่นกับการมองเห็น
ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับมุมมองของแต่ละคนด้วยนะคะ

ถ้าทำเป็นสีสีนี่ดิฉันเชื่อเลยว่าคนเดินชนปิลมิตค่ะ
เขาเป็นในลักษณะของโชว์เลยนะเป็นการแสดงโชว์นะคะ
สามารถไปดูกันได้จนถึง ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนนี้ค่ะ